องได้ให้ล้าน
ของเราสิไม่มาหา
หลอกให้รอคอยเธอ
จูบแล้วละอาไปเลย
จบลงไปแล้วครับเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท

เพราะว่าออกชัดเจนอยู่ครับ
ร้องชัดเข้าถูกจังหวะเป๊ะครบถ้วน
เห็นพลังในความพยายาม
เห็นในความที่ทุ่มเทกับโอกาสตรงนี้ที่
คุณนุ้ยได้มาบนเวทีของเราชื่นใจมากจริง
ชื่นใจจริงที่ได้เห็นตรงนั้นนะคะ

ถ้าได้เพลงนี้เนี่ย ได้สักสองเจ้าไหมฮะ
ได้แล้วค่ะเพราะว่าตอนนี้เราก็ผ่อนเขาไปบ้างแล้ว
ได้สองเจ้าเลย ได้นอกระบบสองเจ้าหมดกันไป

โอ้โห สุดยอด อยากให้ได้ครับ
มาลุ้นกันนะครับตอนนี้มาถึงเพลงที่สามนะครับ
เพลงนี้มีมูลค่าสี่หมื่นบาทคุณนุ้ยร้องไปแล้วนะครับ
คุณนุ้ยร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
และสำหรับเพลงที่สามนะครับ
มูลค่า สี่หมื่น บาท คุณนุ้ยร้อง
ได้ครับ

ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

อันนี้ไง

ร้องนายให้รัก

นะ

แม่จะได้มีตังค์ไปโรงเรียนได้มีเงินทำงานนะ
ไม่ต้องพูดหรอกแม่
ครับเพลงที่คุณนุ้ยร้องมาเมื่อสักครู่นะครับ ถูกต้องหมด
วันนี้เองก็ทุ่มแล้วอย่างสุดกำลังเช่นเดียวกัน

สี่หมื่นบาท
นะครับก็เป็นเงิน ไม่มากไม่น้อย

แต่สำหรับครอบครัวของนุ้ยมันมีค่ามหาศาล
ตื่นเช้าขึ้นมาวันต่อไป

เงินที่ได้จากการทำงานที่เหน็ดเหนื่อย
จะเป็นเงินให้ลูกไปโรงเรียนแล้ว
อันนี้ผมดีใจด้วยจริง
สู้นะเด็กทุกคนเลยที่อยู่ตรงนี้
สู้และไฟดี
กระตันยูจะส่งผลดีต่อทุกคน

เป้าหมายสองแสนบาทคุณนุ้ยเจ็ดเพลง
ตอนนี้คุณนุ้ยทำได้แล้วสามเพลง
รับไปแล้วสี่หมื่นเหลืออีกแค่สี่เพลง
กับสองตัวช่วยเด็ดโอกาสยังมีอยู่เป็นไปได้แน่
แต่ตอนนี้โอกาสมีเวลาหมด
กลับมาเติมพลังแห่งนักสู้ได้ในรายการของเราค่ะคุณผู้ชม
มาติดตามเชียร์คุณนุ้ยและครอบครัวกันได้ใหม่
ในร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
ทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไป
จบจากรายการของเราค่ะอย่าเพิ่งย้ายช่องไปไหนค่ะ
ความเข้มข้นของชีวิตจริงอีกรายการหนึ่งรอคุณอยู่ค่ะ
คุณพี่เอชายามิดชัยกับรายการเกมต่อชีวิตค่ะ
วันนี้พวกเราทั้งหมดต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
อาการที่เริ่มป่วยก็คือมีแผลข้างในโดยที่เราไม่รู้ตัว

ตั้งแต่ทางเดินยันลงไปข้างล่างเลย
ความรุนแรงมันเพิ่มไปเรื่อย
ก็ซื้อยาเฉพาะยาเนี่ยยาเคลือบกระเพาะค่ะ

โอ้โห

สามีเองก็คิดว่าไม่รอดแล้วนะตอนนั้น

ถึงแม้ว่าหน้าตารูปร่างเราจะไม่สวย